เก็บได้เพียงแต้มเดียวจากสี่เกมแรกและยังไม่ชนะใคร
แต่จะได้ดียุฟบีลัมกลับมาช่วยทีมในแนวรุก
แต่นนม่วงงามผู้รักษาประตูจะฟิตกลับมาพร้อมลงสนาม
ขณะที่อ่องทูกองหน้าทีมชาติพม่าแม้จะโดดเด่นในเกมล่าสุด
แต่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปครับ
แข่งกันช่วงหัวค่ำวันนี้เวลาสองทุ่มครับ